ไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมคชาภาพพาไปหมู่ทูเวียงจันทร์ค่ะ
เมื่อวานนี้เราพาไปดูเหล่าผู้โชคดีที่เขาไปไหว้พระธาตุหลวงเวียงจันทร์

วันนี้ค่ะมีแขกพิเศษมาร่วมกิจกรรมด้วยจะเป็นใครไปติดตามกันเลย
คชพาพาไปหมู่ทูเวียงจันทร์
เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พาผู้โชคดีไปไหว้พระธาตุหลวงเวียงจันทร์

เพราะมีแขกรับเชิญพิเศษจะเป็นใครต้องติดตามกันครับ
ตอนแรกก็ เอ๊ะใครเนาะ
แต่สรุปก็มาเป็น พี่อ้ำอธิชาติครับ
ไม่ได้บอกมาก่อนเลย เซอร์ไพรส์ มาก ๆ ได้แต่บอ กว่ากล้าม โต หล่อมากค่ะ
ขาวผ่องไงอิ่มบุญมาก
คือวันที่สองเราเริ่มไปมูกันที่วัดองค์ตื้อค่ะ
วัดพระเจ้าองค์ตื้อมีสังฆราช แล้วก็พระอีกเก้ารูปมาสวดเจริญพระพุทธมนต์ให้เรา
เพื่ออวยพรให้เราโชคดีครับ

ทางพี่มดดำแล้วก็พี่อ้ำแจ้งว่าวันนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ
ก็วันนี้จะเป็นวันแรกที่ที่จะกล่าวนามวัด
ตื่นเต้น รู้สึกอิ่มบุญที่ได้ร่วมในพิธีที่แบบมีการตั้งชื่อวัด
อีกหนึ่งสถานที่สุดลึกลับที่น้อยคนจะรู้จัก
แต่ถ้าได้มาที่นี่แล้วต้องมาสักการะบูชากันสักครั้งหนึ่ง
กับสารพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราชครับ
ขอขอบคุณพี่มดดำและรายการคชาพาพาไปมู
ที่ได้มีโอกาสจัดทริปดีๆแบบนี้ exclusive แบบนี้พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ
ก็อยากขอบคุณทุกท่านครับทางพี่มดดำทางผู้สนับสนุนต่างๆครับ
ที่ที่เข้ามาร่วมบุญกันในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณนะฮะไทยรัฐทีวีที่ทำให้เกิดทริปดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น

ระหว่างคชาพาพาไปมูกับไทยรัฐทีวี